อ้าว
ล้กรุงเทพสักหน่อยแต่โอ้โหฝนตกตลอดทั้งวันตกติดต่อกัน
ยังมีอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวที่ต้องรับมือกันหน่อย
ใครที่จะวางแผนมาเที่ยวทะเลนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับอากาศในระยะนี้เหมาะสำหรับการท่องเที่ยว
จุดไหนบริเวณไหนปลอดภัยต่อการใช้ชีวิตกันบ้าง
เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับหลักฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทยก็เป็นผลพวงมาจากเรื่องของความชื้นที่เข้ามาสะสมครับ
พอสะสมเยอะเข้าก็เกิดกลายเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ดังนั้นใครจะไปทะเลในระยะนี้ก็เน้นไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะดีกว่านะครับ
เฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันเพราะว่าในระยะนี้คลื่นจะไม่แรงนะครับ
เช่นเดียวกันในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกคลื่นที่ทำให้เกิดการโครงของเรืออาจจะไม่แรงมากนักนะครับ
แต่ว่าหนึ่งคลื่นครับที่ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าคลื่นนี้สามารถที่จะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ
สังเกตว่าคลื่นนี้มีลักษณะการเคลื่อนตัวใต้ผิวน้ำนะครับ
ซึ่งการเคลื่อนตัวแบบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้คนที่ไปอยู่ในบริเวณดังกล่าวก็คือจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
กระแสน้ำจะนิ่งกว่าปกติถ้าหากว่าอยู่จุดนั้นเนี่ยนะครับกระแสน้ำจะดึงเราลงสู่ใต้ทะเลนะครับ
แบบนี้เองถ้าหากใครไม่เคยเจอแบบนี้หรือว่าไม่มีความรู้ก็อาจจะเสียชีวิตได้
เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไหว้ถวนน้ำนะครับดังนั้นมีวิธีแบบนี้นะครับ
ถ้าหากเราเล่นน้ำอยู่แล้วรู้สึกว่ากระแสน้ำดึงตัวเราลงสู่ทะเลเนี่ยนะครับ
วิธีที่จะเอาตัวรอดจากคลื่นแบบนี้ให้ไหว้ขนาดไปกับชายฝั่งนะครับ
จุดที่มีฝนตกใหม่จุดที่มีสันทรายใต้น้ำเยอะมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเจอแบบนี้
โดยเฉพาะจุดที่มีลักษณะเป็นอ่าวเนี่ยนะครับอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
นี่คือเรื่องราวที่มาเตือนกันหน่อยสำหรับใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวทำกิจกรรมกันนะครับ
ฤดูร้อนนี้ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ